คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้าคดีลุงประเสริฐวัยหกสิบปีที่สุราธานีค่ะ
วันนี้มีความคืบหน้านะคะเพราะว่าตำรวจเนี่ยได้มีการขออนุมัติศาลออกหมายจับผู้ต้องหาแล้ว
ลุงประเสริฐเนี่ยถูกพบเป็นศพนะคะนี่คือหน้าตาของลุงประเสริฐ
ถูกพบเป็นศพอยู่ริมถนนแล้วสภาพศพคือที่บริเวณด้านหน้าที่ศีรษะที่หน้าที่ลำตัวท่อนบนเนี่ย
เหมือนกับถูกทุบถูกตีด้วยของแข็งแล้วก็ถูกของมีคมฟันแผลเวอะหวะ
ตำรวจบอกว่าเบื้องต้นจากจุดที่พบศพเนี่ยเชื่อว่าคนร้ายเหมือนกับโกรธแค้นอะไรผู้ตายอย่างมาก
เพราะว่าสภาพศพคือโอ้โหถูกทำร้ายสเละเลย รอบศพไม่มีหลักฐานอะไรเลย
เชื่อว่าอาจจะถูกทำร้ายถูกฆ่ามาจากที่อื่นแล้วก็เอาศพไปทิ้งอยู่ริมถนน
จุดที่พบศพคือมันมืดมากตั้งแต่ยี่สิบห้าพฤษภาคม
ที่เราเคยนำเสนอข่าวไปก็คือไปเจอกล้องวงจรปิดเห็นรถกระบะสีดำคันหนึ่ง
ขับผ่านอยู่ตรงแถวนั้นใกล้ช่วงเวลาที่พบศพ
ก็เลยไม่แน่ใจว่าเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้ไหม
ขับผ่านแล้วเหมือนกับหยุดอยู่แป๊บนึงด้วยอะไรแบบนี้นะคะ

ใช่ค่ะแล้วก่อนหน้านี้เราก็พยายามหาข้อมูลนะจากภรรยาของเขาอดีต
ภรรยาลูกมีภรรยาเก้าคนลูกสาวเก้าคนอันนี้คือภาพ

ผ่านไปตรงแถวจุดที่พบศพลุงประเสริฐ
ออกไม้จับผู้ต้องหาคดีนี้แล้วค่ะ
คนที่ถูกออกหมายจับก็คือนายพรชัยจินดาอายุหกสิบสองปี
เป็นอดีตข้าราชการตำรวจนะคะส่วนอีกคนนึงชื่อว่าในตรี
ยังไม่รู้ชื่อไม่รู้นามสกุลจริงถูกออกหมายจับข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ซ่อนเร้นย้ายศพเพื่อปิดบังเหตุแห่งการเสียชีวิต
ตำรวจควบคุมตัวมาสอบสวนที่สพเสวดตั้งแต่ช่วงเย็นเมื่อวานแล้วค่ะ
นี่คือผู้ต้องหานะคะผู้ต้องหาคดีฆ่านายประเสริฐชูทรัพย์อายุหกสิบปี
ที่เรานำเสนอข่าวกันมาเราเรียกกันว่าลุงประเสริฐเนี่ยนะคะ จากการสอบสวนเบื้องต้นนะคะ
ได้ข้อมูลมาว่าผู้ต้องหาทั้งสองคนนี้ ชวนลุงประเสริฐไปนั่งดื่มเหล้าด้วยกันก่อน
หลังจากนั้นลงมือฆ่าลุงประเสริฐแล้วเอาศพไปทิ้ง
ที่ถนนสายบ้านควนราวิภาวดีตำบลปากฉลุยอำเภอท่าฉาง ทีนี้ค่ะ
ตำรวจบอกว่าตำรวจกำลังสอบปากคำผู้ต้องหาทั้งสองคนอย่างเคร่งเครียดเลยนะคะ
ตำรวจชุดสืบสวนไปยึดรถกระบะโตโยต้าวีโก้สี่ประตู
ทะเบียนขอไข่งองูสี่แปดสี่เก้าสุราธานี
คาดว่าเป็นรถที่ใช้ขนศพลุงประเสริฐไปทิ้งริมถนนนะคะ รถคันนี้รถกระบะคันนี้
ชื่อผู้ครอบครองคือนายพรชัยนะคะก็คือหนึ่งในผู้ต้องหาที่ถูกออกไม้จับอะค่ะ
ครับนี่ค่ะแล้วก็ไปยึดรถจักรยานยนต์
ฮอนด้าเวฟสีน้ำเงินของลุงประเสริฐค่ะเพราะว่าก่อนที่ลุงประเสริฐจะเสียชีวิตเนี่ย
ประเสริฐขี่รถจักรยานยนต์ออกมาจากบ้านลูกสาวคนที่เก้าครับ
เมื่อวันที่ยี่สิบสองพฤษภาคมแล้วตอนพบศพลุงประเสริฐรถจักรยานยนต์
ลุงหายไปไงฮะทีนี้ตำรวจตามไปยึดไปยึดรถเอาไว้
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานตำรวจภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ก็ตรวจสอบรายละเอียดเพื่อเก็บหลักฐานทั้งหมดนะคะ ในรถกระบะด้านหน้าด้านหลัง
เบาะนั่งอะไรเนี่ยนะคะตรวจหมดเลย แล้วก็ตำรวจไปยึดแฉลงเหล็ก
คุณผู้ชม แฉลงเหล็กยาวสักประมาณเมตรหนึ่งนี่ค่ะ ครับ
แลงเหล็กนี้ไม่แน่ใจว่านี่คืออาวุธที่ผู้ต้องหาใช้ก่อเหตุหรือเปล่า
ทั้งตีทั้งทุบที่ศีรษะที่ใบหน้าของลุงประเสริฐนะคะเพราะด้านหนึ่งของ
แลงมันคมอะค่ะคุณผู้ชมแล้วจากสภาพศพของลุงประเสริฐเนี่ยนะคะ
ที่ศีรษะเนี่ยมันมีบาดแผลลึกมาก ผลการชนสูตรบอกว่าถูกของมีคม
ฟันและตีจนกระโหลกศีรษะแตก ก็เลยสงสัยว่าอาจจะเป็นชะแลงเหล็กนี้แหละ
ที่คนร้ายใช้เป็นอาวุธในการก่อเหตุ ลูกสาวของลุงประเสริฐที่เป็นลูกสาวจาก
ภรรยาคนที่เก้าอะนะคะนางจันจิราชูทรัพย์ บอกว่าพอรู้ว่าตำรวจออกหมายจับ
ผู้ต้องหาที่ฆ่าพ่อเธอเนี่ยนะแล้วก็นำตัวไปสอบปากคำแล้วเนี่ยนะ
ดีใจมากนะคะขอบคุณตำรวจทุกนายที่ทำงานอย่างหนัก
ส่วนคนร้ายเนี่ยขอให้ประหารชีวิตเลยได้ไหมเพราะว่าลงมือฆ่าพ่อเธออย่างโหดเหี้ยมเกินจะให้อภัยค่ะ
ก็ดีใจค่ะดีใจแล้วก็ อยากให้รับผิดตามตามกระบวนการกฎหมาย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

ไม่คิดว่านายพรชัยจะเป็นผู้ต้องหาคดีฆ่าคนตายขนาดนี้ ประมาณทองทองเดือนแบบนี้ เขาอยู่แต่แก นี่แต่แก เมีย สักอาทิตย์ได้มากที่ จะอยู่กับใครบ้างครับเนี่ย เมียไหม
ส่วนเจ้าของร้านขายของชำใกล้ๆกับบ้านของนายพรชัยอะค่ะ ก็บอกว่าสองวันก่อน ครับ
พรชัยเนี่ยไปซื้อเหล้าขาวขวดนึง ซื้อข้าวสารอีกหนึ่งกระสอบ
นี่นะคะหน้าตาของนายพรชัยหนึ่งในผู้ต้องหานะคะ
เจ้าของร้านขายของชำบอกว่านายพรชัยไปซื้อเหล่าไปซื้อข้าวสารเนี่ยก็ยิ้มแย้ม
ทำตัวปกติไม่ได้มีสีหน้ากังวลอะไร
ตอนนี้ในพรชัยยังติดหนี้ข้าวสารอยู่ตั้งสามสิบบาทนี่เจ้าของร้านฝากบอกแบบนี้
ทีนี้ค่ะมีกล้องวงจรปิดข้างข้างร้านนะคะ มีภาพจากกล้องวงจรปิด
จับภาพนายพรชัยเอาไว้ได้นี่นะคะภาพนี้ขี่รถจักรยานยนต์ไปซื้อของตอนเจ็ดโมงเช้า
นายพรชัยทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วก็ไม่ได้หนีด้วยนะคะ
ไม่คิดว่านายพรชัยจะเป็นผู้ต้องหาฆ่าลุงประเสริฐส่วนหนี้สามสิบบาทที่ติดค้างอยู่อะ
ยกให้ก็แล้วกันเพราะพอถูกจับแบบนี้คงไม่มีโอกาสเอาเงินมาคืนนะคะ
มีสีหน้าเป็นกังวลกังวลอะไรมีไหม ไม่นะพี่ว่าปกติ นี่แหละค่ะความคืบหน้าของคดีนี้นะคะตำรวจบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีการแถลงข่าวรายละเอียดของคดีเพิ่มเติมนะคะหลังจากสอบปากคำผู้ต้องหาแล้วเนี่ยคือหลายคนสงสัยมากว่าแล้วไปฆ่าลุงประเสริฐเขาทำไม ทั้งๆที่นั่งดื่มเหล้าอยู่ด้วยกันแท้ๆเดี๋ยวรอพรุ่งนี้นะคะ นั่นน่ะสิ